ท่านผู้ชมครับชายวัยสี่สิบปีที่ก่อเหตุฆ่าทุบศีรษะพ่อบังเกิดกล้าวของตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ย
เหตุผลก็คือไปขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้นะฮะที่จังหวัดกาลสินอ่า
ตกลงทางญาติญาติเนี่ยเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วบอกว่าไม่ประกันตัว
ยังไงก็ไม่ยื่นขอประกันตัวอย่างเด็ดขาดนะฮะคือตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นคดีที่โหดเยี่ยมอุกชะกันนะฮะแต่ญาติญาติเนี่ยเกรงว่า
ถ้าได้รับการประกันตัวออกมานะสมมุติถ้าไปยื่นอ่า
แล้วได้ประกันตัวออกมาจริงเนี่ยมาก่อเหตุกับญาติพี่น้องอีกทำยังไง
ไม่กล้าดูแลแล้ว ถูกต้องนะครับนะฮะก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
เป็นการนำแกรบมาราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาเพื่อแก้เคล็ดนะฮะ
คล้ายกับเป็นการชำระล้างร่องรอยการเสียชีวิตนะครับเพราะว่า
ในครอบครัวเนี่ยเกิดเหตุร้ายแรงสะเทือนขวัญเกิดขึ้น
พ่อฆ่าลูกตัวเองเมื่อวานนี้นะฮะเขาก็เอาแกรบมาราดน้ำมัน
แล้วจุดไฟเผาเพื่อแก้เคล็ดนะครับตามความเชื่อของชาวบ้าน
แล้วก็ชาวชุมชนในพื้นที่นะครับนี่เป็นจุดที่นายยงวัยเจ็ดสิบหกปี
ถูกลูกชายแท้คือนายคำกรวัยสี่สิบปี
ใช้ไม้ทุบศีรษะจนเสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่หน้าบ้านของตัวเองนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับที่กาลสินนะฮะที่อำเภอคำม่วง
วันนี้ญาตินำศพของนายยงมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านโนนค้อหมู่สิบเอ็ดตำบลนาทันอำเภอคำม่วง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ ทั้งญาติพี่น้องครอบครัว
เพื่อนบ้านก็มาร่วมงานศพเคารพศพพิธีก็จัดขึ้นแบบเรียบง่าย
แต่ว่าครอบครัวเขาก็ ฐานะยากจนนะฮะโรงศพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
หน่วยกู้ภัย อโศกจุดอำเภอคำม่วงเนี่ย เป็นผู้ที่เขามาช่วยเหลือนำลงศพมามอบให้นะครับ
ผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็รู้เหตุการณ์เนี่ยต่างพากันพูดถึงความโหดเยี่ยมของนายคำกรนะฮะ
บอกว่าปกติแล้วนายคำกรนี่ก็เป็นคนที่ไม่เอาไหนนะไม่มีงานทำชอบของเงินพ่อใช้อยู่เป็นประจำ
วันเกิดเหตุนายคำกรไปขอเงินพ่อที่บ้านแต่พ่อไม่ให้นะครับก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกับพ่ออย่างรุนแรงนะฮะ
ขณะที่ตอนนั้นนายยงนะครับผู้เป็นพ่อวัยเจ็ดสิบหกปีฮะอายุก็เยอะแล้วนะครับ
ก็ตัดสินใจว่าเออขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านดีกว่าไม่อยากทะเลาะกับลูกชายนะครับ
นายคำกรใช้จังหวะนั้นไปหยิบท่อนไม้มาแล้วก็เข้าไปฟาดศีรษะพ่อสามครั้ง
จนพ่อล้มลงนะฮะที่หน้าบ้านแล้วก็เสียชีวิตตัวเองก็วิ่งหลบหนีไปนะครับก่อนที่จะออกมามอบตัวในตอนหลัง
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนี้ภาพยังติดตาเขาอยู่เลยนะ
ซึ่งปกติแล้วนายคำกรลูกชายคนนี้เนี่ยมักจะทำร้ายพ่อเป็นประจำ
พ่อเนี่ยถึงขั้นแขนหักหัวแตกเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
เมื่อวานนี้ตอนนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังใช้ของแข็งเนี่ยทุบอะไรสักอย่างหนึ่ง
จากนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานล้ม แล้วก็มีเสียงทุบดังขึ้นอีกสองครั้ง
เขาก็เลยรีบวิ่งออกมาดูตอนนั้นเห็นคาตาเลยฮะว่านายคำกรกำลังฆ่าพ่อตัวเอง
วิ่งออกมาดูแล้วก็เห็นคุณตาล้มอยู่ตรงนี้เลยครับ ล้มเห็น
จมกองเลือดเลยครับ อ่าแล้วตัวคนก่อเหตุ ก็
คนก่อเหตุพอดีเขาเห็นผมแล้ว
เขาก็ทิ้งไม้แล้วเขาก็วิ่งเลยครับ
วิ่งหนีวิ่งหนีไปทางนั้นครับ
ครับ ทางหลังบ้านครับ

ผมว่าไม่มีชีวิตเหลือแล้วครับสรุปไปแล้ว
แล้วมัน

ตรงนี้ครับ เราได้คุยกับ
นายทองใบนะฮะนายทองใบอายุ
สิบเจ็ด ปีเป็นลูกชายคนโตของนายยงผู้เสียชีวิตเป็นพี่ชาย
นายคำกรนะครับ นายทองใบบอกว่า
น้องชายเขาเนี่ยป่วยเป็นโรคประสาท เวลาอาการกำเริบมัก
จะไปลงที่พ่อ พ่อถูกทำร้ายเป็นประจำ ค่ะ อื
พยายามไปชวนพ่อแล้วนะว่าให้ไปอยู่กับเขา
แต่พ่อก็ไม่ยอมไปพ่อไม่ยอมไปเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะเพราะเป็นห่วงลูกชายก็คือนายคำกรที่เป็นโรคประสาท
นี่แหละไม่อยากทิ้งลูกนะครับ
ท้ายกลายเป็นว่าต้องมาถูกลูกฆ่าจนเสียชีวิต

อย่างเช่นอะไรบ้างครับ มาก็
บางครั้งเขา กินยามา
ตลอดนะครับ เอาจิต เขาก็
ซึมตลอด เคยทุบตี
ไหม ใช้อะไรตีบ้าง ครับ
ใส่ไม้เลย แล้วเคยชนพ่อ

แล้วก็พยายามที่จะระวังตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพราะกลัวว่าลูกชายเนี่ยจะทำร้ายนะครับ
ซึ่งทางญาติญาติก็ยืนยันว่า
จะไม่ไปขอประกันตัวนายคำกรแน่นะฮะ

แล้วหากได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ย
เกรงว่าเดี๋ยวจะมาไล่ทำร้ายคนในบ้านอีก
แล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อย
แล้วพ่อก็ จะ
จะออกจากบ้านไปไม่อยากอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้

แล้วก็จูงจักรยานเดินออกมา

แล้วก็ตีข้างหลังเลย
ลงกร เสนีรณฤทธิ์นะครับบอกว่าขณะนี้ได้สอบปากคำพยาน
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์รวมทั้งสอบปากคำผู้ต้องหาจนครบถ้วนหมดแล้วนะครับ
ได้แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีกับนายคำกรนะครับจากนี้ก็จะส่งตัวฝากขัง
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันนะฮะ
เกรงว่าหากได้รับการประกันตัวออกมาจะไปก่อเหตุซ้ำนะฮะ
หรือว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่าง
ฆ่าบุพการีเลยนะฮะนี่ฮะข้อหา